ขออนุญาตถามถึงมาตรการการกันความเสี่ยงของแพทย์นะคะ
ซึ่งขณะนี้มีแพทย์ติดเชื้อไปแล้วหลายคนนะคะ
ทางกระทรวงจะมีมาตรการลดความเสี่ยงพวกเขาอย่างไรบ้างคะ
เท่าที่ผมได้รับรายงานมานะครับ
การติดเชื้อของแพทย์จากการปฏิบัติหน้าที่ให้การรักษาโควิดยังไม่มี
นี่คือสิ่งที่จะต้องไปหวดกันนะครับ

พวกเราก็ไม่พอใจนะครับ
สำหรับบุคลากรทางการแพทย์ที่ ไม่เฝ้าระวังตัวเอง
แล้ว ซึ่งเราควรจะต้องเป็นบุคคลตัวอย่าง

เราก็จะต้องเป็นคนที่ alert ตัวเองตลอดเวลาว่า
ช่วงนี้มีสถานการณ์ระบาดโรคแบบนี้
เราต้อง save ตัวเองให้มากที่สุด
เพราะฉะนั้น social function ต่าง
ที่ผ่านมาเรียนพี่น้องสื่อมวลชนไม่ว่ากัน
มาตรการยังไม่เข้มข้น
จากนี้ไปมาตรการเข้มข้นนะครับ
ก็ขอให้บรรดาแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่ทุกคนรักษาตัวเองเป็นอย่างดี

เราต้องเป็นตัวอย่างเราต้องเป็นกำลังใจ
แล้วเราจะต้องทำตัวเราเองให้ปลอดภัย
ที่จะให้การดูแลรักษา นะครับคนป่วยให้อย่างสุดความสามารถ
บุคลากรทางการแพทย์ที่ป่วยมา
เราได้สั่งให้เขาไอโซเลตตัวเองนะครับ
แต่ว่ายังไม่มีคนไหนที่แสดงอาการ หนักออกมานะครับ
เราก็หวังว่าภายในห้าวันเจ็ดวันเขาก็จะหาย
แล้วก็ กลับมาทำงานได้ตามปกติ
คนที่อยู่รอบข้างได้มีการ สอบสวนโรคไปหมดแล้ว
ว่าใครอยู่ข้างห่างกันกี่เมตรอยู่กี่คน
ประมาณสามทอดสี่ทอดนะครับ
แล้วก็คนเหล่านั้นก็ได้ถูกแนะนำให้ ไอโซเลต ตัวเอง
ออกจากการใกล้ชิดกับผู้อื่น
นี่ก็เป็นสิ่งที่ที่ต้องต้องต้องระวัง

ของในบ้านบางทียังหละหลวมอยู่นี่ก็ต้องขอขออภัยด้วยแล้วก็จะไม่ให้เกิดขึ้นอีก ครับผมขอขอบพระคุณนะครับท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวง